สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ประเทศไทย เดินหน้าเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าเปิดความหวัง
ให้คนได้มีความหวังกับการแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ของรัฐบาล
เมื่อวานนี้นายกเศรษฐา นั่งหัวโต๊ะประชุมครม.นัดพิเศษ
มีหลายเรื่อง ที่เน้นย้ำในที่ประชุมครม.แต่เรื่องที่เตะหูเตะตาก็คือเรื่องที่นายกสั่ง
นายกสั่งเด็ดขาดห้ามรัฐมนตรีซื้อขายตำแหน่ง
นายกบอกว่าขณะนี้เป็นฤดูการโยกย้ายพอดีทราบกันดีว่า เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอด
ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตาม อยากจะเน้นย้ำว่าข้าราชการเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
กับการขับเคลื่อนประเทศเขามาทำงานตลอดชีวิต ก็อยากได้ความก้าวหน้า
การปูนบำเน็ตอยากให้เป็นธรรมด้วยผลงาน
แล้วนับวันมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น ในอดีตตอนผมทำข่าวใหม่ๆก็ได้ยินบ้างเหมือนกันว่า
กรมนั้นกรมนี้คนที่จะเป็นอธิบดีได้ จะต้องซื้อตำแหน่ง เอาเงินไปให้รัฐมนตรี
เอาเงินไปให้ฝ่ายการเมือง ถึงจะมีตำแหน่งในกรมสำคัญสำคัญได้
แต่ตอนหลังมันกลายเป็นว่า โอ้โหกรมนั้นก็มีกรมนี้ก็มีกระทรวงนั้นก็มีกระทรวงนี้ก็มี
โดยเฉพาะกระทรวง ที่มีงบประมาณเยอะ
กรมที่มีงบประมาณเยอะ
มีโครงการจัดซื้อจัดจ้างมากมีโครงการซื้อข้าวซื้อของมาก
คนเป็นอธิบดีได้ต้องจ่ายเงิน
แต่ก่อนเนี่ยตอนได้ยินใหม่ๆเขาบอกห้าล้านสิบล้าน เฮ้ยตอนหลังสี่สิบห้าสิบล้าน
บางกรมเนี่ยเขาบอกซื้อกันเป็นร้อยล้านนะ ที่จะเป็นอธิบดีได้
แล้วมันยังไง คนเขาลงทุนขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีใครหรอก
ซื้อตำแหน่งแล้วไปนั่งทำงานกันโดยสุจริต
ซื้อตำแหน่งแบบนี้มันก็ต้องไปถอน
ทุนอย่างเดียวไม่พอต้องมีกำไรบวกกำไรเข้าไปด้วย
มันจึงเป็นรากเง่าของการทุจริตในแวดวงราชการ
ก็เพราะอย่างนี้ ก็เพราะเขาต้องจ่ายเงิน
เพื่อจะเป็นอธิบดีเขาต้องลงทุน
แล้วถ้าเขาไม่จ่ายเงินเขาก็ไม่ได้
ฉะนั้นคนที่กล้าเสี่ยงเขาเอา เขายอมลงทุน
แล้วไปถอนทุน ไปทุจริตเอากับโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
โครงการ อะไรต่างที่มันเกิดขึ้น
แล้วอย่างนี้มันจะไปได้ยังไงทำถนนถนนก็พัง
เขื่อนเขื่อนก็พัง ไปซื้อข้าวซื้อของ
ก็ซื้อแพงกว่าราคาที่เป็นจริง
การจัดซื้อจัดจ้างแฝงเล้นไปด้วยการทุจริต

ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้นายกก็เข้าใจ
นายกท่านมาจากภาคธุรกิจ ภาคธุรกิจหลายภาคส่วน
ทำงานได้ต้องจ่ายเงินต้องจ่ายใต้โต๊ะ
ไม่จ่ายใต้โต๊ะงานมันไม่เดิน
กู้เงินมาแล้วก็มาต้องเสียดอกเบี้ย
ทำงานไม่ได้ขึ้นโครงการไม่ได้ใบอนุญาตไม่ออก

มีคนบอกว่า เรื่องนี้มันแก้ยาก
แน่นอนแก้ยาก แก้ยากเพราะว่า
หนึ่ง หาพยานหลักฐานไม่ได้
หาหลักฐานไม่ได้เพราะว่าคนที่รับเงิน กับคนที่จ่ายเงิน

เมื่อเขาสมยอมแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ให้ไม่กล้าให้ปากคำ

หรือคนที่สำคัญสำคัญถึงจะรู้เรื่อง

แล้วการจ่ายเงินพวกนี้ เขาไม่ได้โอนเข้าบัญชีหรอกครับ

เขาใส่รัง ก็เรียกว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่ารังแม่โขงอะ
ใส่รังแม่โขงใส่รังแม่โขง
แล้วนัดเอาสถานที่ไปให้
ฝ่ายคนที่รับ รับเงินได้แล้วเอาเข้าบัญชีก็ไม่ได้

บ้านก็หนักหลังแอ่นอยู่ก็เพราะเงินไปกองอยู่เยอะ
นี่ มันเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นก็เห็นใจท่านนายกเศรษฐาว่า

ท่านจะเริ่มต้นยังไง
ท่านจะทำยังไง ที่จะให้วงจรนี้มันหยุดเพราะ
ถ้าหยุดเรื่องนี้ไม่ได้มันเป็นปัญหาของประเทศ
ประเทศไทยที่มัน ล้าหลัง สู้เขาไม่ได้เนี่ย
ประเทศไทยที่พัฒนาไปไหนไม่ได้
เพราะเงินงบประมาณที่ออกมาส่วนหนึ่งของงบประมาณ ถูกโกงกัน
ถ้าเอางบประมาณใส่เข้าไปเต็มที่
กับงบประมาณประจำปีที่ได้
งานมันก็เกิดการพัฒนาก็ไปได้
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ มันไปไม่ได้
แล้วก็ย่ำอยู่กับที่อยู่อย่างนี้
มันเป็นต้นต่อของความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง
ผมถึงบอกว่าสิ่งที่นายกเศรษฐา ให้ความสำคัญ
และพูดเป็นครั้งแรกในการประชุมคอรมอครั้งแรกเนี่ย
ถือว่าเรื่องนี้อยู่ในใจท่าน

ว่าเอาล่ะ นายกเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
คอยดูสิ ผลพวงมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
ผลพวงมันจะทำให้การซื้อขายตำแหน่งหยุดชะงักไปได้ไหม
แล้วอย่างที่นายกบอกพระเอิญตอนนี้
มันเป็นช่วงที่เขากำลังจะแต่งตั้งอธิบดีคนใหม่
ฉะนั้นถ้านายกทีมงานนายกเลขาธิการนายก

ไอ้ที่เขาวางมัดจำกันไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยมีกรมไหนมั่ง
ถ้าเขาซื้อขายตำแหน่งระแคะระคายต้องเข้าไปจัดการทำให้ได้เถอะนะ
ถ้านายกทำได้รัฐบาลนี้ทำได้

เขาก็มีความคาดหวังว่าถ้านายกเอาจริง
ประเทศไทยจะไม่ต้องอับอายขายหน้าเขา

ร้อยกว่าประเทศเราไปอยู่ประเทศท้ายๆแปลว่าเราโกงกันมาก
โกงกันอยู่อันดับต้นโปร่งใสลำดับท้าย
นี่คือเรื่องที่เรารอความหวังกันอยู่
ส่วน ค่าราชการ วันนี้เนี่ยอยากให้ท่านดู
มันมีเรื่องมีข่าวมาจากปปช หลายเรื่องเลยครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นผลพวงจากการโกงทั้งนั้น
คนก็ลืมไปแล้วเพราะว่าโกงกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมาโผล่เอาตอนนี้

คดีของคุณอิทธิพลคุณปลื้มปปจปปชแจง ฟันอดีตนายกพัทยา
อิทธิพลคุณปลื้ม ปมออกใบอนุญาตสร้างอาคารผิดกฎหมาย
นี่เรื่องเก่าสิบกว่าปีมาแล้ว

คดีของบอสทายาทกระทิงแดง ใครก็จำได้
พลตำรวจสมยศกับรองอายการสูงสุดเนธไม่รอด
โดนคดีอาญา ข้อหากลับคำสั่งไม่ฟ้องบอสกระทิงแดง
มีอีก คดีที่สามเชือดอดีตรองประธานสภากับข้าราชการสภา
ข้อหาโกงงบประมาณปีห้าห้านี่ตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วนะ
มีอีก คดีที่สี่ อันนี้ระดับผู้ว่าราชการจังหวัด
ปปชชี้สองอดีต
ผู้ว่าราชการจังหวัดทุจริตงบฉุกเฉิน
ทั้งหมดนี้เป็นคดีเก่า เป็นคดีเก่าทั้งนั้น
แต่สุดท้ายใครทำอะไรไว้ก็หนีไม่พ้น
ทำผิดไว้ตอนหนุ่มแต่มาติดคุกเอาตอนแก่
ได้เงินสะสมไว้เยอะตอนหนุ่มแล้วพอแก่จะไปอยู่ในคุก
เงินมันจะช่วยอะไรได้ล่ะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าหลงระเริงอยู่กับตำแหน่งที่มีผลประโยชน์
อย่าคิดว่าไม่เป็นไรกรรมมันตามทันครับ
ท่านดูหัวข่าววันนี้ที่มาจากปปชเนี่ย แล้วผมจะบอกให้ว่า
ยังมีคดีแบบนี้ทยอยออกมาอีกเยอะ
เรื่องคนเก่าคนที่มีตำแหน่งในอดีตทั้งนั้น ฉะนั้น
ถ้าไม่ตั้งหลักไม่ดูเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณขวัญครับคุณน้ำแข็งและคุณคิงครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ วันนี้ประโยคเด็ดเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่า